อยากจะให้คุณผู้ชมนั้นได้บุญบารมีเสริมดวงกันไป

งั้นเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศที่นั่นกันครับ
โอ้เขาบอกว่าที่นั่นก็คนก็ไปกันเยอะนะ
ที่สำนักสงฆ์วัดป่าห้วยบงหมู่สิบเจ็ดตำบลแม่ปืม
อำเภอเมืองจังหวัดพยาว

โอ้โหที่นี่นะครับมีชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่นะ
พากันนำดอกไม้ทูบเทียนเข้าไปเส้นไหว้ขอโชคขอลาบในอาสมที่ตั้งรูปปั้น
ปู่ฤษีนารอด

อยากรักก็ต้องเสี่ยง
เสี่ยงอะไรเสี่ยงเซียมซี
แล้วก็ไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อเอาของใครของมันนะ
แล้วก็ไม่ได้บอกแล้วนะว่าทุกคนจะได้อะ
บอกตรงมันแค่บางคนเท่านั้นเอง

ป่าห้วยบงท่านเล่าว่าเมื่อวันก่อน
ทางวัดมีงานทอดกระถิ่นสามัคคี
มาร่วมกันทำบงทำบุญกันนะฮะ
ก็ได้ยอดเงินจำนวน เก้าแสนเก้าพันสี่ร้อยสิบห้า บาท

นี่แหละครับสาธุชนแล้วก็คณะศิษยานุสิษย์
ก็มาร่วมงานนี้ทำบุญทอดกระถิ่นกัน
ตามความเชื่อเนาะงานกระถิ่นเขาก็จะเอาเลขยอดกระถิ่นนะนะ

อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนก็จะได้นะ

เอาเป็นว่าแล้วแต่ใครแล้วแต่มัน

ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง

ใช่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะถูกรางวัลเหมือนกันหมดที่ไปนะ
เพราะฉะนั้นดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ